แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายคนลอยคอ

รอคอย รอคอยกันมานานแล้ว ดิฉันก็รอคอยอยู่

เป็นช่วงเวลาของการสวมมง
นี่ไงคุณคุณอยากเห็นสาวงามไหมหันหน้ามา โอ้โห
สาวงามรับมงของแท้แน่นอน สาวงาม

แต่นี่ที่จะพาไปดูอันนี้งามแต่งามจริงด้วย
บรรยากาศในการประกวดนางงามเวทีนางสาวถิ่นไทยงาม
ตอนนี้เขารับสมัครแล้วก็มีการประกวดกันไปบ้างแล้ว
มีการคัดนู่นคัด นี่ อะไรยังไง อดอดแต่น้องๆที่จะได้ดูกันเนี่ยนะครับเอารับ สมัครไปแล้วเหรอ ไม่ทันสินะ ค่ะ
บอกเลยว่าโอ้โหแต่ละคนงามงดเป็นอย่างมากไปติดตามบรรยากาศกันเลยนะจ๊ะ
อยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะได้เข้ามาร่วมในการทำกิจกรรมกับสาวๆทุกคนนะคะ

ค่ะก็วันนี้ก็มีความพร้อมเต็มที่ค่ะ

เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ออกกำลังกายอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะมาใส่ชุดว่ายน้ำ
เวทีถิ่นไทยงามนี่แหละค่ะที่กองอยากจะลงและอยากจะได้มงที่สุด
ค่ะ ก็เตรียมตัวมาอย่างเต็มที่ค่ะ วันนี้ก็มั่นใจเต็มร้อยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากถึงพี่ชนะพี่ใบตองพี่นิวนาวช่วยเป็นกำลังใจให้กรองในการประกวดนางสาวถิ่นไทยงามในครั้งนี้ด้วยนะคะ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

เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย

เสียงเป็นแบบนี้ตั้งแต่เช้าแล้วล่ะครับ

บรรยากาศสาวสวยกันทั้งนั้นแหละครับ
คุณมีความพอดีไหมชีวิตคุณอะ

เป็นบรรยากาศในการคัดแค่สี่สิบคนเท่านั้น
ที่เขาจะเข้าสู่รอบสุดท้าย
ขึ้นเวทีประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม
ถ้าเป็นภาษาปะกิจภาษาอังกฤษเนี่ยนะ

นั่นแหละครับเวทีแห่งนี้ได้รับการการันตีว่า
แต่ละคนเนี่ยโอ้โหสวยทั้งนั้นแล้วเขาจัดกันมานานแล้วนะ
ทำไปเล่นไปคุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นกับชื่อเวทีนี้
แต่ว่าเขาจัดกันมานานตั้งแต่ปีพุทธศักราช
องพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ อะ โอ้ยเก่าแก่มากเป็นเวทีใหญ่เก่าแก่ ต้องมีนางงามที่ได้รับรางวัล
แล้วก็ที่รู้จักประสบความสำเร็จแน่นอนเลย
นี่ไงคุณกบคุณกบประพัสรา

พี่เอ๊ค่ะผ่านเวทีนี้มาทั้งนั้นนะคนในวงการบันเทิงนะ
ใช่แล้วล่ะครับตอนนี้เขาคัดเลือกเสร็จแล้วนะ
นี่แต่ละคนโอ้โหผมเป็นกรรมการที่บอกเลยว่าผมหนักอกหนักใจมาก
แต่ก็ได้มาแล้วนะครับสี่สิบสาวงามที่จะขึ้นประชันความสวยความเก่งกันบนเวทีใน
รอบสุดท้ายเพื่อค้นหานางสาวถิ่นไทยงามที่จะได้ครอบครองมงกุฎเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น

ผมว่าไปลองฟังเสียงน้องๆกันหน่อยไหมที่เขาผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเนี่ยเขารู้สึกกันยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ พอรู้ตัวว่าได้เข้ารอบ สี่สิบ คนสุดท้ายนะคะ ก็ตื่นเต้นมาก
ตอนที่ฟังประกาศผลนี่ลุ้นจนตัวเกร็งไปหมดเลยค่ะ
วันนี้มาประกวดนางเวทีนางสาวถิ่นไทยงามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ตื่นเต้นมาก มีโอกาสได้เข้าเป็น สี่สิบ คนสุดท้ายก็รู้สึกดีใจ แล้วก็อยากทำให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะก็อยากฝากผู้ชมทางบ้านนะคะ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเรา สี่สิบ สาวงามนะคะ
ที่มีความสวยที่แสดงถึงความเป็นไทยแล้วก็มีศักยภาพของสาวไทยค่ะ
คุณชนะคะคุณทำอะไร?

เขาไม่ได้โบกมือให้คุณนะ
เขาให้กำลังใจอยากให้ทุกคนส่งแรงใจแรงเชียร์ให้น้อง
เอาล่ะคุณผู้ชมครับไม่พอไม่พอนี่วันนี้มีเหล่าบรรดารุ่นพี่

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ พี่ชนะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

สองคนนั้นถ้าไม่จำเป็นทีมงานช่วยกรุณาพาเขาไปกลับที่เดิมได้ไหมฮะ
ถูกต้องแล้วถ้าไม่มีเราเนี่ยนะคะเขาจะสวยขนาดนี้หรือเปล่า
มีตัวเปรียบเทียบเข้าใจไหม แนะนำแนะนำแนะนำ

ค่ะ สวัสดีค่ะ แผ่นฟิล์มนะคะ นางสาวทินไทยงามปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค
หวานมากสวยมากค่ะ อีกคนหนึ่งเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ หมิวรัญชิดาศรีชนะค่ะ
รองชนะรองชนะเลิศอันดับสองนางสาวถิ่นไทยงามปี สองพันห้า
หกสิบเอ็ดค่ะ สวยหวานเก่ง โอ้ นี่เคยเจอ
เคยเจอ เจอที่ไทยใจที่เธอ คะ แม่วันนี้ขนมุกมาเยอะจริงๆเจอสาวสวยแบบนี้
อันนี้คือในฐานะของรุ่นพี่ ปีนี้เนี่ยเขาคัดเลือกไปแล้วรอบ สี่สิบ คนสุดท้ายใช่ไหมคะ
เรามีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ยังไงบ้าง?
ค่ะก็ รอบ สี่สิบ คนสุดท้ายนะคะ ก็จัดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะครับ
ส่วนตัวฟิล์มเองฟิล์มก็ได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะคะ
เลือกสาวงามทั้ง สี่สิบ คนด้วย ทุกๆ คนสวยมากจริงๆ หนักใจมาก
เพราะว่าเราก็ต้องคัดคนออกเยอะเหมือนกันเนี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ต้องดูคนที่เขาบุคลิกภาพดี

คือต้องบุคลิกภาพดีด้วยทัศนคติดีด้วย แล้ว ก็คือเหมือนงามจากข้างในอะ สู่ภายนอก่ ด้วย ใช่ ค่ะ ใช
แล้วอย่างน้องหมิวเองหนูมีส่วนร่วมยังไงบ้างในปีนี้
หนูก็มีส่วนร่วมนะคะ ทั้งเรื่องเป็น staff แล้วก็ดูแลน้องๆ และตั้งแต่การคัดตัวติดหมายเลขรับสมัครเนี่ยค่ะ
เป็นรุ่นพี่นะดูแลน้องนะคะ
ทั้งสองคนต่างมีส่วนร่วม อยากมีส่วนร่วมบ้างได้ไหมฮะ ใช่ค่ะ
คุณมีส่วนร่วมในการให้กำลังใจ ค่ะ

หรือว่าน้องที่ดูทางบ้านสนใจการประกวดนางงนางงาม

ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจเกี่ยวกับการประกวดนางงามนะคะ
ต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างแรกก่อนเนาะแล้วก็ ต้องเขาเรียกว่าไงงามจากข้างในออก

การเตรียมตัวนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าเราไม่ได้คัดแค่ ค่ะ
ความสวยในอย่างเดียว ความสามารถการเข้าร่วมกิจกรรม การให้ความร่วมมือต่างๆ

ค่ะ คืออยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรง แล้วก็ร่วมกิจกรรมแล้ว present ตัวเองออกมาที่ดีค่ะ ค่ะ

พูดถึงเรื่องกิจกรรมอยากทราบเหลือเกินว่ากิจกรรมภายในงานเนี่ย
เวลาเขาเก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างฮะ
ในส่วนของปีนี้นะคะนางสาวถิ่นไทยงามนะคะ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน นะคะ จนถึง สี่ มิถุนายนนี้ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยอาทิเช่นการถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายรูปชุดว่ายน้ำว้าวต้องหันไปทางนู้นเลยอ้าปากเลย
ซึ่งเวทีของเราก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองก็คือ
มันจะเป็นแบบ ใช่ค่ะเป็นชุดวันพี นะคะแล้วก็ตัดประมาณช่วงเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ เป็นชุดเดียวใช่ไหมคะ วัน ใช่ค่ะ แล้วแบบเต็มตัวหน่อย แล้ว ชนิดผ้าอะไรมีเอกลักษณ์ใช้ผ้าไทยอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า คือเอ่อเมื่อปีที่แล้วนะคะ
จะเป็นเราจะใส่เป็นชุดผ้าขาวม้า ปีนี้ก็ประมาณธีมคล้ายๆกันค่ะ เป็นการ ครับ
พูดถึงหน่อยว่าหลังจากที่เราได้ตำแหน่งไปแล้วเนี่ยค่ะ
เราได้ไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างบ้างที่เป็นตัวแทนของประเทศ
ค่ะสำหรับฟิล์มเองนะคะที่เป็นนางสาวไทยนางงามปีที่แล้ว
ในในนามประเทศไทยค่ะที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ

แล้วก็ผ่านเข้ารอบ top สิบ คนสุดท้ายค่ะ ว้าว
ดภูมิใจไหมรู้สึกยังไงบ้าง?
ภูมิใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก
เพราะว่าเราไม่ได้ไปในนามของตัวเองอย่างเดียว
เราไปในนามของประเทศไทยค่ะใส่สะพายไทยแลนด์ไปอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ต้องเต็มที่กับทุกอย่างแล้วก็วางตัวดี

แล้วอย่างน้องหมิวเองเป็นยังไงหลังจากได้ตำแหน่งมา หมิวก็ได้
ร่วมได้ร่วมหลายอย่างนะคะทั้งโอกาสที่ทางถิ่นไทยงามมอบให้
แล้วก็เป็นได้มีผลงานการละครอย่างนี้ค่ะ

หลายอย่างนะคะที่สาวได้มีโอกาสแสดงนะคะ

เป็นสิ่งที่ได้มานอกเหนือจากแค่มงกุฎนอกเหนือจากแค่ตำแหน่ง

สามารถติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง

ใช่ค่ะติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องผู้เข้าประกวดในปีนี้ได้
แต่ว่าการเป็นนางงามเนี่ยเขาต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างการแนะนำตัวเองอะไรแบบนี้
อยากจะให้น้องสอนป้าสองคน
ในการแนะนำตัวเองหน่อยว่า

ไหว้สวยยัง ไงแล้วต้อง แนะนำตัวออก มายังไง บ้าง ค่ะช่วย สอน ไม้ แก่ ค่ะ เออ มีวิธี การยัง ไงบ้างคะ ช่วยช่วยสอนเขาหน่อยฮะ เขาอาจจะสอนยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรฮะเพราะ เขาสิบแปด สิบแปดเท่านั้นเองแต่ สิบแปดมานานหลายปีแล้ว ที่เหลือฝาก เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แผนฟิล์มแนะนำก่อน ค่ะ

เล่นชื่อจริงสัดส่วนแล้วก็ส่วนสูง อ่าได้ได้ได้ไหนแนะนำหน่อยเดี๋ยวพี่จะ

ได้ค่ะ อะกล้องนี้กล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน กล้องนี้กล้องนี้ ค่ะ โอเคกล้องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แผ่นฟิล์มพระมนชน

อันนี้อีสาน เอาแบบอีสานนะ
ใช่ ค่ะ ให้แค่ทีเดียวนะ

นิวนาวสุภานีคชพันธ์สมโพธิ

ร้อยห้าสิบสี่ สัดส่วนอย่าไปหูเถอะค่ะ ได้ไหมคะได้ไหมคะ

ดูเอาเอง สวยขนาดไหนเออ เอาอีกคนอีกคน

น้องใบตอง รัชตะวันโภชนุกูล

สูง ร้อยหกสิบ กว่า

สามสิบ อันนั้นมันสูตรปุ๋ยเหรอ สูตรปุ๋ยมันหกสิบ สิบหก สิบหก เออ
สัดส่วน สามสิบ สามสิบ สามศูนย์ห้า

น้องคิดเออเลยค่ะคุณผู้ชม

ใช่ ตอนนี้ได้มงชนะเลิศเรียบร้อย ของตัวเอง
ใจแล้วเราสองคนแต่ว่าฝากถึงน้อง

อยากให้พี่ในฐานะตัวแทนเนี่ย
ช่วยให้กำลังใจน้องแล้วก็หลายคนที่สนใจเรื่องการประกวดนางงามหน่อย ค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ

แล้วก็ เฟซบุ๊กไลฟ์ข่าวสดนะคะ
สามารถมาสมัครการประกวดปีหน้าได้นะคะ
พวกเรายินดีต้อนรับต้อนรับทุกคน
ไม่เป็นไรปีหน้ามาใหม่
เพราะว่าการประกวดแห่งนี้
รายการนี้บอกเลยว่าเขาจัดกันมาหลายปีแล้ว
แต่ละปีแต่ละปีหลังเห็นบอกว่าโอ้โหคนมาสมัครเยอะขึ้น
แล้วก็เห็นบอกว่าเงินรางวัลก็เยอะขึ้นด้วย

เขาบอกว่าเป็นเวทีที่มีการเรื่องของเงินรางวัลเยอะเป็นอันดับต้นเลยนะ
แล้วก็จากเป็นเวทีภูมิภาคก็ตอนนี้เข้ามาสู่ระดับส่วนกลางแล้วด้วย

ติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องทุกคนด้วยนะคะ
ครับ วันนี้ขอบคุณน้องนะ
ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ ได้เคล็ดลับการเป็นนางงามแล้วก็
อยากจะบอกว่าถ้าเกิดชอบคนสวยก็ไปข้างหน้า
แต่ถ้าชอบคนบ้าก็มาทางนี้นะคะ